ไปดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาว่ากันว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องแปลก
ที่เป็นลางบอกเหตุเป็นอาเภษหรืออะไรก็ตามที
เกิดไฟไหม้พระอุโบสถแห่งหนึ่งนะฮะที่วัดที่บุรีรำนะฮะ
แล้วก็พระประธานซึ่งไม่ได้ถูกไฟไหม้นะครับมีเขม่าวควันเกาะเต็มไปหมด
แต่ว่าน้ำตาลไหลออกมาแบบนี้
ชาวบ้านก็เออเป็นอาเภษหรือเปล่าหรือพระท่านจะจะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะ
หรืออีกมองหนึ่งถ้าเกิดเป็นวิทยาศาสตร์คือวัสดุที่เอาไปทำตาของพระประธานอาจจะละลายไหลออกมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
ชาวบ้านที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะฮะตกตะลึงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ไฟไหม้ในพระอุโบสถของวัดสามัคคีราชบำรุงหรือว่าวัดข้อควาย
มันเกิดขึ้นตอนตีสี่กว่าของวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้
พอเข้าไปในโบสถ์เนี่ยพบพระประธานนะดวงตาซ้ายขวาเนี่ยเหมือนมีน้ำตาไหลเป็นคราบลงมาเลย
ครับนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะสองฝั่งเลยฝั่งหนึ่งมีสองสายฝั่งหนึ่งมีหนึ่งสาย
แบบนี้ชาวบ้านก็โอ้ยยกมือกราบท่วมหัวเลย น่าจะเป็นความศักดิ์สิทธิ์
เลยนะที่ฐานก็ไหม้แต่ตัวองค์ท่านไม่ได้เป็นอะไรเลยอาจจะมีเขม่าเกาะเกาะแต่
ว่าทำไมมีคราบน้ำตาไหลออกมาหรือท่านเสียใจ
ชาวบ้านก็เชื่อไปในทางนั้นอะนะ ใช่ทีนี้เนี่ย
พอไปตรวจสอบในอุโบสถเนี่ยนะคะเออมันก็แปลกนะ
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพระพุทธรูปทุกองค์ทุกองค์
ถูกไฟไหม้หมดเลย ยกเว้นพระประธานรูปเมื่อสักครู่ ครับ
ที่มีน้ำตาไหลออกมานะไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อยเลยอะ
คราวนี้มันก็ยิ่งสร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านเข้าไปอีก
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพระพุทธรูปทุกองค์ถึงถูกไฟไหม้
แต่ทำไมพระประธานไม่ถูกไฟไหม้เออมันก็น่าตั้งคำถามนะ
เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ
แล้วจากการที่เห็นน้ำตาไหลออกมาจากพระประธาน เชื่อกันว่ายังไงบ้างคะ มีหลวง มีหลวงพ่อคูณมา ให้
ปลุกเสกให้นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับยิ่งแต่ศักดิ์สิทธิ์ใหญ่เลย
ชาวบ้านบูชากราบไหว้บูชา

ในส่วนตัวของผมนี่ที่ว่า

สันนิษฐานแต่แต่ผมคนเดียวนะครับ

ทำแก้วตาแล้วที่มันถูกความร้อนก็อาจจะละลายไหลลงมา

อันที่ไหลอยู่มันก็ติดอยู่งั้นเนาะ มันก็จะติดอยู่งั้นคนคนเห็นก็นึกว่า นึกว่า ตันน้ำตา

ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ

แต่ทีนี้ว่ามองอีกมุมหนึ่งไหม
ในมุมวิทยาศาสตร์ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าไปดูองค์ประกอบส่วนประกอบของดวงตา
ที่ทำเป็นดวงตาของพระพุทธรูปเนี่ยนะคะ
ทำมาจากเปลือกหอยทำมาจากมุกแล้วก็มีนินผสมอยู่ด้วย
เป็นไปได้ไหมตอนที่ไฟไหม้เกิดความร้อน
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาอาจจะละลายนะคะ
ก็เลยกลายเป็นน้ำตาออกมาแบบนี้ อืมนะครับ